มาดูเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ
ทำให้หลายธุรกิจก็ได้รับผลกระทบนะคะไม่ต่างจากผู้จำหน่ายน้ำผึ้ง
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการแปรรูป
ซึ่งก็ต้องเกื้อกูลกันเพื่อให้สามารถที่จะเดินต่อไปได้นะคะ
นี่คือกรณีของคุณขวัญชัยเชิงสมอ
คุณขวัญชัยเป็นเจ้าของโรงงานน้ำพึ่งประพัดศร
เล่าให้เราฟังย้อนกลับไปเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว
ซึ่งมีเหตุการณ์ตำรวจปราบรามยาเสพติดมาตรวจค้นที่บ้านแล้วก็โรงงาน
จากกรณีที่ลูกชายของภรรยาอีกคนนึงของคุณขวัญชัยตกเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งเขายืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทางคดีนะคะ
แต่ว่าพอเป็นข่าวก็ทำให้โรงงานได้รับผลกระทบ
ด้านความน่าเชื่อถือจากตัวแทนที่รับซื้อน้ำผึ้ง
แล้วก็ส่งผลให้ยอดขายลดลงเพราะว่าลูกค้าเกิดความไม่มั่นใจ
ซึ่งที่ผ่านมาทางบริษัทก็พยายามชี้แจงข้อเท็จจริงกับตัวแทน
ก็สามารถกระตุ้นยอดขายกลับมาได้บ้าง
แต่ยิ่งปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
หลังการตรวจค้นมีการคืนทรัพย์สินบ้างแล้ว
ที่เหลือตำรวจได้ขอเอกสารเพิ่มเติม
ซึ่งก็คาดว่าเร็วนี้กระบวนทางกฎหมายจะแล้วเสร็จค่ะ
ที่เกิดมาเพราะว่าเป็นข้อผิดพลาดนะครับ
เพราะตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยตอนที่ว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ย
เขาก็มีแค่ คำสั่งสารเข้ามาตรวจค้นว่า
เราให้ที่ซ่อนผู้ต้องหาอะไรอย่างนี้

นอกจากเรื่องนี้นะคะคุณขวัญชัยยังบอกด้วยนะคะ
ว่าช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดหนัก
เกษตรกรและผู้ประกอบการแปรรูปต่าง

ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคที่ช่วยสร้างประสบการณ์การทำธุรกิจค่ะ
แม้ว่าจะมีการปรับตัวด้านราคา
เขาก็บอกว่ายังคงต้องคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
แล้วก็ให้ข้อคิดนะคะว่าถ้าเราอดทน
มีความตั้งใจจริงมีความซื่อสัตว์

สำหรับการบริหารโรงงานผลิตน้ำพึ่งประพัดสอนของคุณขวัญชัย
ในวันนี้ที่อายุห้าสิบปีเนี่ย
คุณขวัญชัยเริ่มทำธุรกิจนี้ต่อจากคุณพ่อ

คุณขวัญชัยมองว่าการขายน้ำผึ้งกำลังไปได้ดี
ก็เลยมีการเริ่มสร้างแบรนด์และสร้างโรงงานขึ้นมา
แล้วตอนนี้ก็ย้ายมาปักหลักที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ ครับ